คดีของบอสวรยุทธ์นั่นเองนะครับ
วันนี้คณะทำงานอายการสูงสุด
ซึ่งเป็นการตรวจสอบเรื่องของการสั่งไม่ฟ้อง
ก็มีการทำงานครบเจ็ดวันแล้ว
วันนี้มีการแถลงและประเด็นน่าสนใจมากนะครับ

ได้มีการรวบรวมข้อมูลต่างนานา
พร้อมกับมีการรับฟังข้อมูลจากฝ่ายต่างมาแล้ว

สำหรับเจ็ดอรหันต์ของคณะทำงานของอายการสูงสุด

ซึ่งคนที่แถลงข้อมูลออกมาคือ
นายประยุทธ์เพชรคุณบรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
ในฐานะผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงานตรวจสอบนะครับ
ประเด็นง่ายผมสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่หนึ่งเรื่องของสารเสพติด
ที่พบในเลือดในร่างกายของนายบอส

ซึ่งสารเสพติดตรวจพบ
แต่สำนวนสอบสวนไม่ได้มีการระบุไว้
แต่ทีนี้ข้อมูลที่พบคือ
มีการพบโคเคนในเลือดของนายบอสในวันเกิดเหตุ
เป็นสารประเภทโคเคน
แต่พนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
ทีนี้ครับทางคณะทำงานของอายการ
เห็นว่าในเรื่องนี้นะฮะ น่าจะมีความเกี่ยวข้อง
กับการเสพโคเคนพร้อมกับการดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่
และเรื่องของเหตุผลว่าเกิดจากการรักษาฟัน

เจ้าของสำนวนไม่ได้ดำเนินคดียาเสพติด
เรื่องนี้พนักงานไม่เห็นด้วย
คือพนักงานอายการนะไม่เห็นด้วย
จึงเสนอว่าจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าการที่พนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา

หากอายการเรียกให้มีการตรวจสอบใหม่
แล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดจริง
โทษตามพรบยาเสพติดคือจำคุกหกเดือนถึงสามปี
และอายุความเรื่องของพรบยาเสพติดคือ สิบ ปี
ดังนั้นถ้าตรวจสอบใหม่และผัวพันกับยาเสพติด
สามารถที่จะเอาผิดบอสวรยุทธ์ได้
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งเรื่องโคเคนนะครับ
ประเด็นที่สองเรื่องของความเร็วรถ
จากการที่มีคำสั่งไม่ฟ้องแล้วก็มีประเด็นเรื่องของความเร็วรถ
เรื่องของขับรถโดยประมาทจนทำให้มีผู้ถึงแก่ความตาย
แม้พนักงานอายการจะมีคำสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว
แต่ปรากฏพยานหลักฐานสำคัญใหม่

กภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการตรวจสอบความเร็ว
แล้วก็ในช่วงของการเกิดเหตุปี ห้าห้า นะครับ
ดรสะทนก็เป็นที่ปรึกษาด้านวิชาชีพให้กับกองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ร่วมกันตรวจสอบกับพันธ์ตำรวจโทธนสิทธิ์

แล้วก็มีการระบุว่าความเร็วรถของนายบอส
น่าจะขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รวมถึงกรณีที่มีนักวิชาการบางท่านนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญคิดคำนวณความเร็วรถ
ได้ให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชน
บอสวรยุทธ์น่าจะขับรถเร็วในวันเกิดเหตุ
ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ข้อมูลทั้งหมดนี้ถือเป็นพยานหลักฐานใหม่
และเป็นหลักฐานสำคัญที่จะทำให้ศาล
ลงโทษผู้ต้องหาที่หนึ่งหรือว่าบอสวรยุทธ์ได้

ก็เลยต้องมีการสอบสวนคดีใหม่คุณ
เหมือนทำคดีใหม่เหมือนกันนะครับ
ทั้งสองประเด็นนี้คณะทำงานจึงมีความเห็น

เพื่อพิจารณาแจ้งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีนายวรยุทธ์ต่อไป
ส่วนประเด็นการเซ็นคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์
ตั้งแต่ที่เราเป็นข่าวมาเนี่ยนะ

ก็คือนายเนธเนี่ยนะครับ
นายเนธนาคศุกร์เนี่ยเป็นผู้เซ็นเนี่ย
ทางอายการสูงสุดคณะทำงานบอกว่า

น่าจะเป็นการเซ็นที่ถูกต้อง

ดังนั้นเรื่องของการเซ็นไม่มีปัญหา
แต่เรื่องของการจะดูเรื่องสารเสพติดและความเร็วรถ

แล้วก็ส่งเรื่องไปยังพนักงานสอบสวน
ในการทำงานอีกครั้งหนึ่ง

ในที่ประชุมของอายการสูงสุดนะฮะ

ถือว่ามีข้อมูลออกมาที่ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็เด็ดขาดเหมือนกันนะ